มาก
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
ขอต้อนรับลิเดีย สลันรัตน์สลันรัตน์ เชื่อไหมคะว่าเพิ่งคลอดบุตรมาสี่เดือนใคร สวัสดี
อยากเชื่อเลยแต่ถ้าหันมาฝั่งนี้

เป็นยังไงชีวิตชีวิตการเป็นคุณแม่เรียกได้ว่าป้ายแดงมากเลยทีเดียวนะครับ

ตอนนี้ก็ต้องแบบว่ามีอีกชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็
เวลาก็จะหมดไปกับการปั๊มนมนะคะ ให้นมลูก อืมอืมอืม

เป็นเด็ก อ้วนมาก อายุสี่เดือน

พี่ดูพี่ดู นมแม่ล้วนยังไม่กินอาหารเสริม
บ หล่อ

เมื่อกี้มีการบอกได้บอกว่าจะให้มาจีบมายู

ตอนที่ถ่ายรายการก็ร้องไห้ไม่ยอมกินข้าวลงมานั่งเล่นที่พื้นแล้ว

ไม่รู้เขาก็ชอบอย่างนี้ตบหน้าติ๊กอะไรอย่างนี้แบบ
ถามพี่หนุ่มเลยลิเดียตอนนี้ถ้าลูกดื้อจะทำยังไง

โหเดปวดหัวตั้งแต่แรกแล้วว่า ชีวิตเลี้ยงลูก
คือเขาร้องไห้ตอนแรกแล้วก็ไม่เข้าใจว่าร้องทำไมอะไรยังไง
แต่พอผ่านมาเรื่อยแล้วก็เข้าใจว่าเออเขาเขาหิวเขาเบื่อ

ใช่ก็ตอนนี้ก็คว่ำตัวพลิกตัวแล้วก็แบบยกหัวอะไรขึ้นมาได้

ใช่ใช่ไปญี่ปุ่นเพิ่งกลับมา
เด็กสมัยนี้นะเกิดปั๊บได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย
กว่าฉันจะได้ไปนี่นะเหนียงยังห้อยไปถึงไหนถึงจะได้
คุณพ่อช่วยเลี้ยงไหม?
ช่วยค่ะช่วยก็ คนนี้เก่งเลยสิ แนวฝรั่ง
เดียก็บอกพี่แม่ว่าเดียเหนื่อยแล้วเดียอุ้มท้องมาเก้าเดือนแล้ว
ให้นมก็ให้แล้วพี่แมทก็แบบเช็ดอึลูกแล้วกัน
เออจัดหน้าที่ดีจัดหน้าที่ดี

ก็เหมือนเหมือนเปลี่ยนที่ดูแลลูกใช่ค่ะ

เหนื่อยแบบแฮปปี้อะเนาะเราเข้าใจ
หนังสือเล่มนี้บอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง

ทั้งหมด เก้า เดือนเนี่ยก็จะมารวมอยู่ในนี้เลย
คือเดียเองเนี่ยคือท้องครั้งแรกเราก็มีคำถามอะไรมากมายอยู่แล้ว
อย่างเช่นผู้หญิงท้องใส่ส้นสูงได้หรือเปล่า

คุณหมอคุณหมอคะตกลงใส่ส้นสูงได้ไหมคะ?
ทำสีผมได้ไหมคะ ฉีดโบท็อกได้ไหมคะ

ซึ่งถามมาแล้วแล้วก็ได้คำตอบจากคุณหมอมารวมอยู่ในเล่มนี้

กินเฉาก๊วยแล้วลูกจะออกมาดำไหมคะ

หรือว่า หรือว่ากินน้ำเย็นกินน้ำแข็งใส่ลูกในท้องแล้วจะหนาวไหม นี่ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำถามหลาย ๆ อย่าง
ที่ได้รับคำตอบจากคุณหมอมาอยู่ในเล่มนี้

ใช่เขาก็บอกเดียกินน้ำเย็นอย่างนี้ลูกจะหนาวนะ

คือถ้าออกกำลังกายก็จะรวมไว้หมดเลยในเล่มนี้

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเดียก็แบบกลัวเหมือนกัน

เล่นโยคะท่านี้ถ้ายืด แขนแบบสุดๆขึ้นไปเลยเนี่ย อืม

พี่คะมีมดลูกห่อหุ้มอยู่ค่ะพี่

เขาก็บอกว่าถ้าสควอตเยอะๆนะลูกจะไหลออกมาเลย
หรือว่าเดินเยอะๆเนี่ยลูกจะคลอดก่อนกำหนดอะไรเงี้ย

นางก็นี่เฮดสแตนด้วยเลย

นี่ลูกออกมาแล้ว เริ่มมาฝึกใหม่เริ่มมาฝึกใหม่

แล้วถามจริงออกกำลังกายหนักขนาดนั้นนะนะ
เวลาคลอดลูกเนี่ยคลอดแบบไหน

ของเดียตั้งใจว่าจะคลอดธรรมชาติ
แต่ สี่สิบเอ็ด อาทิตย์นี่คือ สิบ เดือนนะคะ
ลูกไม่มี วี่แวว จะออกเลย ใช่ ก็เลยเดียต้อง ผ่าใช่แล้ว พอ พอผ่าก็เลยรู้ว่าอ๋เออไม่ ออก จริง ดิอ้าวมันคงอยากอยู่ในนั้น อืมอืม
สายสดือพันคออยู่สองรอบ
ถ้าเป็นสมัยโบราณเรื่องใหญ่มากนะหนู อ๋อเขาเลยไม่ ใช่ค่ะ
คือตอน สี่สิบ อาทิตย์เนี่ยก็ยังไปไปอัลตราซาวด์อยู่เลยว่าเออทุกอย่างปกติดี
แต่พอมา สี่สิบเอ็ด อาทิตย์ปุ๊บก็คืออ้าวทำไมไม่มีวี่แววสักทีนึง
ตัวไง เขาดิ้นไปดิ้นมาอะไรอย่างเงี้ย สายลกสายลก
ไม่ได้ ถ้าเกิดออกมาช้ากว่านั้นหน่อยก็ลำบากใช่ไหม
เขาก็คุณหมอเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ถึง สี่สิบสอง อาทิตย์ เพราะว่ามันจะอันตรายต่อเด็ก
เราก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็ผ่าละกันไม่เป็นไร
ก็เลยพาออกเลย แล้วทำไมมันผอมลงมาเร็วอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ก็ให้นมลูกด้วยค่ะแล้วก็ออก

คือคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่คือตั้งคันอยู่
สามารถที่จะซื้อไปอ่านได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ
ที่แบบคือคนท้องเราบางทีก็ขี้เกียจออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำเองที่บ้านง่ายไม่อ้วนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รูปเล่มสวยภาพสวยเอาไว้สะสมได้
ไม่ต้องเป็นคุณแม่คุณพ่อเอาไปอ่านเป็นความรู้

คือคนคนเราปกติจะเข้าใจว่าท้องปุ๊บต้องกินคูณสอง

จริงแล้วต้องการแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันเท่านั้นเอง
คือไม่ใช่ว่าแบบโหต้องกินเบิ้ลไปเลยอย่างนี้ก็จะออกที่ตัวเราอย่างเดียวเพราะ
ตัวนิดเดียวเอง เรียนว่าตะกะมากกว่า แม่มันตะกะ มากกว่า มันอยากพี่แต่มันจะหิวตลอด แล้ว ดูแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ happy ดีหนูอยากจะมี
กี่คนคะคนที่ สอง ร้องไว้เลย ค่ะ ท่านผู้ ชม เอาเขามีใกล้ๆกันดีไม่ใช่เหรอสั่ง ไหวพูด ปั๊บนี่ เริ่มตกใจเลยนะ
ก็คิดว่าน่าจะแบบสักสองคนก็พออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอาจจะทิ้งช่วงสักแป๊บนึงรอสักนิด

อยากได้ลูกผู้หญิงด้วยก็แหมมายูน่ารักมากเลยเราก็อยากมีลูกสาวจะได้จับแต่งตัวได้อะไรได้ โอ้โห เด็ก

เนี่ย ใช่แต่ว่า แต่งเป็นหญิงเหรอ แต่งเป็นชายแบบ อะไรนะเรโทรอะไร มดดำมดดำชอบมากนะอยากมดดำอยาก

ลูกใครลูก จะมาให้มรดกทั้งหมดกับเด็ก
เพราะว่ามดดำคิดว่าเขาจะมาดูแลมดดำ
ฝันไป มดดำจะต้องถูกเชือด

นี้ไปเลย ลิเดียใจลิเดียอย่าฟังนะ
คะ แต่แต่เขาโตขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็เลือกเองละค่ะใช่ไหม

ใกล้ชิดอย่างนี้เขาก็จะแยกแยะออกว่าหญิงชายเป็นยังไง

ถ้าออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยเดียถ่ายตอนเดียเก้าเดือนถูกไหมคะ
อันนี้คือเห็นเป็นภาพนิ่งมันไม่เข้าใจ
เข้าไปเนี่ยจะมีวีดีโอทั้งหมดในเรื่องของการออกกำลังกาย
ว่าออกกำลังกายยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ

มีภาพอันหนึ่งนะตั้งแต่เริ่มท้อง

ก็คือจะให้โชว์ว่าแบบใช่ท้องใหญ่ขึ้นเรื่อย
กว่าจะใหญ่ตั้งเจ็ดเดือนกว่าเข้าไปแล้วนี่

เรื่อยจนกระทั่งมีคลอดออกมาเลย
ใช่ จะอุ้มเจ้าเจ้าดิน
เอามุมเดิมเลยแสงเหมือนเดิมเออน่ารักดี

ชอบหาหาความสนใจนะ
แบบว่าอ้อนอะอ้อนอ้อนชาวบ้าน

เล่มเลยเหรอ ใช่ค่ะแจกให้ ตอนนี้เลยท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ก็ตอบคำถามมาง่ายเลยนะคะ

เออนี่ไงอันนี้ดูดู ดู ชื่ออะไรคะ สิบ
คนแรกที่ส่งไลน์เข้ามาตอนนี้ โดโดโด
ส่งไลน์มา เล่มละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะ
ถ้าใครแบบขี้เกียจไปก็ซื้อในเว็บไซต์ของเดียได้ค่ะ
ท่านผู้ชมส่งมาเลยนะฮะในไลน์ได้ชื่อเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ก็ได้
สิบ คนแรก นะผมเห็นผมดูอยู่นะตอนนี้ สิบคน แรกเลยนะ ส่งเข้ามาเลยนะ มันยังไม่ขึ้น กดเป็นภาษาไทยก็ได้อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า

อะ ชื่อ

คุณลิเดียเนี่ยชื่ออะไรนะครับบอกชื่อและเบอร์โทรของคุณมาด้วย
ขึ้นค่าจอนะฮะแต่เราจะโทรไปบอกให้

หล่อนะ อยากเห็นตอนโตจังเลยตอนนี้เด็กน่ารักไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวเล็กเออ

สรุปไม่มีใครจำได้เหรอว่าหนังสือของชื่ออะไร

ปิดไลน์แล้วส่งมาทีหลังเดี๋ยวเราจัด

หลานมีสุขภาพแข็งแรงอีกสองปี แป๊บนึงเดี๋ยว
ให้ร่างเข้าที่ก่อน โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี ค่ะ